สวัสดีครับจับตาเตือนภัยในคืนนี้ยังคงเกาะติดเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยเฉพาะคนกรุงเช้านี้คงจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนนะครับ
แน่นอนนะครับปัจจัยสำคัญที่จะช่วยบรรเทาสถานการณ์ทั้งหมดนี้ไปก็คือเรื่องของการก่อตัวของกลุ่มฝนที่เราคาดการไว้ตั้งแต่สัปดาห์ก่อนนะครับว่าจะมีกลุ่มฝนเข้ามาทำให้สถานการณ์เหล่านี้เบาบางลงนะครับแน่นอนครับกลุ่มฝุ่นกลุ่มละอองเหล่านี้เนี่ยนะครับก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับไปรวมกับฝนที่ก่อตัวขึ้นตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้ตกลงมาสู่บ้าน
เรือนประชาชน เราเรียกปฏิกิริยาแบบนี้ว่าลักษณะของฝนกรดนั่นเองนะครับ
ฝนกรดนั้นมีความน่ากลัวอย่างไรเราสามารถที่จะสังเกตอย่างไร
เดี๋ยววันนี้มีเรื่องนี้ให้ติดตามกันนะครับ
แต่ก่อนอื่นครับเรามาดูเรื่องของสถานการณ์ฝนกันก่อน
แน่นอนครับฝนในครั้งนี้เป็นฝนที่เกิดจากการที่อากาศร้อนค่อยดันขึ้นมานะครับ
ฝนก็จะมีลักษณะการเคลื่อนตัวตกในบริเวณพื้นที่ตอนกลางก่อนนะครับ
ค่อยเคลื่อนไปตกบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
หลังจากนี้เป็นต้นไปในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นคิวของภาคเหนือที่จะมีฝนตกนะครับ
และหลังจากนั้นครับมวลอากาศเย็นจะดันมาอีกรอบหนึ่งเป็นแนวปะทะอากาศเย็นครั้งนี้
ฝนอาจจะแรงหน่อยนะครับฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่า
ก็จะทำให้มีลักษณะการก่อตัวของกลุ่มฝนเกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ในวันพฤหัสวันศุกร์อีกรอบหนึ่งนะครับ
หลังจากนั้นครับก็จะมีลักษณะของกลุ่มหมอกกลุ่มควันเกิดขึ้นมาอีกแล้วนะครับ
แน่นอนสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องเจอกันบ่อยนะครับในระยะนี้
วิธีดูง่ายนะครับว่าบริเวณไหนก็ตามแต่ที่มีฝนลักษณะเป็นกรดเนี่ยนะครับ
ก็คือบริเวณที่มีโรงงานอุตสาหกรรมมีการจราจรหนาแน่น
ถ้าหากสังกษีบ้านใครมีลักษณะผูก่อนเร็วกว่าในพื้นที่อื่น
แสดงว่าฝนที่ตกลงมานั้นมีลักษณะเป็นกรดนะครับ
และที่สำคัญครับในช่วงแรกหลังจากที่มีฝนตกลงมานะครับ
ในระยะที่มีฝุ่นละอองรวมไปถึงหมอกควันก่อนหน้านั้น
นั่นหมายความว่าฝนดังกล่าวมีโอกาสเป็นกรดสูงนะครับ
ใครที่โดนฝนเหล่านี้แน่นอนครับก็จะมีลักษณะอาการแสบคันบ้างนะครับ
โดนแล้วก็ต้องรีบล้างให้โดยเร็วนะครับ
ฉะนั้นอาจจะส่งผลต่อผิวหนังต่อไปนะครับ
นี่คือสิ่งที่มาย้ำเตือนกันเรื่องของความปลอดภัย
และสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ